ของเมนูเส้นอนาชาติในกรุงเทพมหานคร
พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
จากร้านดังหลังสอนอพลับพลาชัย

เมนูเส้นโบราณของชาวจีนแคะที่เก่าแก่กว่าร้อยปีจากร้านแหลมทองโภชนา
ปิดท้ายด้วยพาสต้าทอเทลเลนี่เมนูเส้นหายากจากร้านทอเลนเต้
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีนะคะ